ประชาชนจำนวนมากนะครับต่างทยอยเดินทางไปกราบสักการะพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศกันอย่างต่อเนื่องครับ
ที่พระตำหนักเพชรนะครับวัดบวรนิเวศวิหารประชาชนแต่งกายชุดขาวดำ
เดินทางเข้าสักการะพระศพสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังฆปรินายกตั้งแต่ในช่วงเช้า
โดยพระศากยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารกล่าวว่า

ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
เลื่อนชั้นเครื่องเกียรติยศ ประกอบพระศพสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
จากพระโกรธกุดั่นใหญ่เป็นพระโกรธทองน้อย
ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
ทางสำนักพระราชวังได้ดำเนินการเปลี่ยนเป็นพระกฏทองน้อย
จากฉัดผ้าขาวสามชั้นเป็นฉัดตาดทองห้าชั้น

เด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
พระองค์ได้เคยฉายพระรูปคู่พระโกรธทองน้อยไว้
ซึ่งก็เป็นพระโกรธที่ทรงบรรจุพระสรีรางคารของพระองค์อยู่ในขณะนี้
ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
ที่วัดบวรนิเวศวิหารมีพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
บำเพ็ญกุศลโดยเสด็จพระราชกุศล
ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร
โดยมีพระสงฆ์ห้าร้อยรูป รับทักษิณานุปทาน
อีกทั้งมีบรรพชิตจีน อันนำนิกาย สี่สิบ รูปสดับปกรณ์ครับ